สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
พายุฤดูร้อนที่พัดเข้าถล่มประเทศไทยได้สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนของพ่อแม่พี่น้องในหลายจังหวัดนะคะ
ซึ่งตัวการสำคัญของพายุในครั้งนี้ยังเป็น สาม ปัจจัยสำคัญนะคะ
นั่นก็คือหย่อมความร้อนมวลอากาศเย็นจากจีน
และลมทะเลที่พัดนำความชื้นนะคะเข้ามาปกคลุมประเทศไทย
ทำให้เกิดเป็นพายุฤดูร้อนค่ะ

เราไปตรวจสอบกันค่ะว่าพื้นที่ไหนต้องระวังกันบ้างค่ะ
เริ่มต้นที่ภาคเหนือค่ะมีจังหวัดเชียงใหม่สุโขทัยลำพูนตากลำปาง
กำแพงเพชร พะเยา พิษณุโลก น่าน พิจิตร แพร่ เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ค่ะ
ภาคอีสานมีจังหวัดเลยกาฬสินธุ์หนองบัวลำพูมหาสารคามหนองคาย
ร้อยเอ็ด บึงกาฬ ยโสธร อุดรธานี อำนาจเจริญ
สกลนคร นครราชสีมานครพนม บุรีรัมย์
มุกดาหาร สุรินทร์ ชัยภูมิ ศรีสะเกษ ขอนแก่น อุบลราชธานี
ภาคกลางมีอุทัยธานีอ่างทองนครสวรรค์สิงห์บุรี
ลบบุรีสละบุรีพระนครศรีอยุธยาชัยนาท
กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ภาคตะวันออกมีนครนายกชนบุรี ปราจีนบุรี
ระยอง สระแก้ว จันทบุรี ฉะเชิงเทราและตราดค่ะ
ย้ำเตือนกันอีกครั้งนะคะว่าฝนที่ตกลงมาในช่วงนี้ค่ะ
ไม่ใช่ฝนที่เกิดขึ้นตามฤดูกาล
เพราะฉะนั้นน้ำฝนที่รองมาเนี่ยอย่านำมาดื่มกินนะคะ
เพราะอาจจะมีฝุ่นปนเปื้อนหรืออาจจะเป็นฝนกรดได้ค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นระวังกันด้วยนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะช่วงนี้
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ